แถลงข่าวกันนะครับเพื่อให้นักข่าวได้สอบถามถึงสภาพทีม
ก่อนที่จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยครับ
ความพร้อมนะครับของทั้งสี่ทีมครับก็จัดงานแถลงข่าวที่ศูนย์การค้า
เอ็มคอเทียชั้นสี่ครับได้รับเกียรติจากพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่
บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีพร้อมด้วยตัวแทนทั้งสี่ทีมนะครับ
ใกล้รุ่งตีจากสังผู้ช่วยฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกนะครับ
ตอนนี้สภาพทีมนักเตะทุกคนฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยเกมมาเจอกับซีเรีย
ซึ่งแม้ว่าฝ่ายหลังนั้นจะแพ้ให้กับเวียดนามในเกมอุ่นเครื่องมาก่อนหน้านี้
ศูนย์ต่อสอง เมื่อสองวันก่อนแต่จะไม่ประมาทและมั่นใจว่าทีมไทยนั้นพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกทีมในเวลานี้ครับ
ไปที่ไอมานฮาครีมกุญสือของซีเรียกันบ้างก็บอกว่า
เตะหลายคนมีปัญหาเรื่องของความฟิตเนื่องจากฟุตบอลลีกในประเทศนั้นเพิ่งจะปิดซีซั่นไป
แล้วก็ส่งผลต่อเกมล่าสุดที่แพ้กับเวียดนามมาตอนนี้ทางทีมได้ทำการบ้านอย่างหนักเพื่อรับมือกับทีมชาติไทย
ฝั่งของกุนซือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับมาดีอาลีก็เชื่อว่าการมาเล่น Kings Cup ในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีในการศึกษาฟอร์มของทีมชาติไทย
ก่อนจะเจอกันอีกครั้งแบบจริงนะครับในบอลโลกรอบคันเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของโซนเอเชีย
ด้านคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็บอกว่าการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาเพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับแฟนบอลได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่ม
ซึ่งทุกครั้งก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกันไปนะครับนอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดสดไปยังสามประเทศที่ร่วมแข่งขันด้วยเช่นกันนะครับ
แน่นอนครับทุกครั้งที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอลนะครับเราก็พยายามจะ เพิ่มมาตรฐานการถ่ายทอดสด
และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจัดเต็มสตรีม ทุกทรัพยากรที่เรามีนะครับไม่ว่าเป็นเทคโนโลยีต่างๆหรือว่ามุมกล้องต่างๆได้ชมกันในการถ่ายทอดสดครั้งนี้แน่นอนครับ
ครับทุกแมตช์มีการถ่ายทอด ยิงยิงสัญญาณไปต่างประเทศด้วยนะครับกลับไปทุกประเทศที่เขามาแข่งแข่งขันเพราะฉะนั้น คุณภาพของการถ่ายทอดสดทุกแมตช์ต้องเป็นระดับมาตรฐานสากลแน่นอนครับ